เอาไปดูเรื่องราวของอดีตทหารบกนะฮะ
ไปชวนเพื่อนตะเวนลักทรัพย์ไปงัดตู้เซฟตามบ้านคน

เจ้าทุกข์เขาก็เสียหายเขาก็แจ้งความสุดท้าย
ตำรวจตามล่ามาจับได้ในกรุงเทพครับ
จับได้ใกล้ๆแถวไทยรัฐเรานี่แหละ

เพราะว่าเนี่ยอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
เป็นตำรวจฝ่ายสืบสวนสนบางซื่อครับ
นำกำลังชุดสืบสวนนะฮะคือส่วนที่กำลังกัน
กับสพเมืองสระบุรีตามจับกลุ่ม
สิบเอกนพรสะทองบ้องหรือว่าปุ๊อายุห้าสิบสี่
เป็นอดีตทหารบกนะฮะสังกัดทหารสื่อสารคนเสื้อแดงนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนายอัคเมษอายุ
ห้าสิบ อันนี้เป็นคนกรุงเทพคนดอนเมืองเป็นเพื่อนกัน
ก็ร่วมกันก่อเหตุแล้วขับรถหนีมาจากสระบุรี

หนีจากสระบุรีเข้ามาในกรุงเทพตำรวจเขาก็ประสานความร่วมมือส่วนที่กำลังกันตั้งด่านสกัดจับ
คุณผู้ชมคนก็ตื่นตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะว่าสะพานควายคนก็เยอะรถก็ติดด้วยนะครับ
นะแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือเขาอุปกรณ์ตัดเหล็กเนี่ย เครื่องมือช่างเนี่ยเลื่อยนะเลื่อย
การจับกลุ่มครั้งนี้เนื่องจากว่าตำรวจสนบางซื่อครับได้รับการประสานงาน
จากชุดสืบสวนของตำรวจสพเมืองสระบุรีว่าเนี่ยมีผู้ต้องหาสองคนเนี่ยนะ
ก่อเหตุไปตะเวนลักทรัพย์ตามบ้านบริเวณของประชาชนทั้งกาญจนบุรีขอนแก่นสระบุรี
เขาอาศัยตอนคนที่ไม่อยู่บ้านลักษณะคือเขาเหมือนขับรถดูรัดเราก่อน
ลาดเหลาลาดตะเวนดูซิว่าเออตรงนั้นมีคนอยู่บ้านไหมพอไม่มีคนอยู่ก็เข้าไปงัดเลย
ตำรวจก็สืบติดตามข้อมูลของคนร้ายมาตลอดแต่คนร้ายไหวตัวทันขับรถหนีเข้ากรุงเทพ
นะฮะใช้เส้นทางพระหลโยธินตำรวจสพเมืองสระบุรี
ก็เลยประสานตำรวจในกรุงเทพสนบังซื้อตั้งจุดสกัดจับให้หน่อย

สุดท้ายเป็นจังหวะเดียวกันกับตำรวจสพเมืองสระบุรีขับรถตามมาสมทบจับกลุ่มได้พอดิบพอดี
สุดท้ายทั้งสองคนก็โดนรวบตัวอยู่กลางถนน
เจอกดลงไปเลยนะฮะเบื้องต้นเขายังไม่ให้การใด
รวมถึงยังไม่ยอมบอกว่าทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยเป็นของใครเอามาจากไหน
ก็ยังคงต้องสืบสวนสอบสวนและสอบปากคำกันต่อไป

ค่ะหนีข้ามจังหวัดมาก็จับได้ชื่นชมตำรวจไทยนะคะ